เราตามความคืบหน้าให้กรณีที่ไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่ง
ลอยมาในคลองชลประธานที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
คือมีคนเข้าไปเจอศพแล้วเขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่สพโพทองให้มาตรวจสอบ
จากสภาพศพคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วระยะหนึ่ง
เพราะว่าขึ้นอืดแล้วส่งกลิ่นเหม็นเน่าแล้ว
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะคะว่าศพของผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาจากไหน
แต่เป็นลักษณะเหมือนกับถูกฟันเขาที่ศีรษะเพราะว่ากระโหลกเนี่ย
ตรงหัวมีรอยแบะรอยร้าวแบบเห็นชัดเลยค่ะ
ขนาดว่าศพขึ้นอืดแล้วนะยังเห็นรอยแผลค่อนข้างชัดเหมือนกันนะคะ
เราก็เลยส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐค่ะไปจุดที่เจอศพนี้นะคะ
ไปถามจากพยานที่เห็นเหตุการณ์
ตำบลบางรกรรมอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
ตำรวจภูทรโพทองเขาลงพื้นที่ไปแล้วก่อนหน้านี้
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดไปคุยกับพยานในพื้นที่

นักข่าวของเราไปก็เลยไปคุยกับคนแถวนั้น
เขาก็เล่าให้ฟังว่าคลองชลประธานนี้ค่ะ
มีวัชพืชลอยเหนือน้ำอยู่เยอะ
วัชพืชเนี่ยก็จำนวนมากเลยที่เขาขุดขึ้นมา
กองเอาไว้ริมฝั่งแล้วก็กองเอาไว้เป็นทางยาวเลยนะคะ
ถนนตรงจุดเกิดเหตุเปลี่ยวด้วยไฟก็ไม่มี

ไม่ค่อยมีชาวบ้านเขาสัญจรไปมากันนะคะ
โอ้โหเนี่ยค่ะวัชพืชมากองอยู่ข้างทางสูงแบบนี้
หนึ่งในชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าถนนตรงนี้ชาวบ้านแทบไม่ใช้เลย
เพราะมันเปลี่ยวมากจริงไฟส่องไม่ถึง
วัชพืชก็ขึ้นเต็มคลองจนเขียวไปหมด
ทางอบตเพิ่งขุดลอกวัชพืชไปได้ไม่ถึงอาทิตย์
ก็มาเจอศพผู้หญิงคนนี้ลอยอยู่ในคลอง
ซึ่งคนในพื้นที่บอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะ
คาดว่าคงมีคนเอาศพมาทิ้งตรงนี้
เพื่อเป็นการอำพรางคดี
มากแล้วเนี่ยเพราะว่ารถนานๆจะมีคันยิ่งถ้าช่วงดึกๆด้วยเนี่ย ถ้าไม่มีรถวิ่งเลยอะ มันจะเปลี่ยวมากเส้นเนี้ย แล้วช่วงนี้จะไม่มีบ้านคนเลยนะเนี่ยมันจะมีแค่หลังนี้แล้วไปนู่นเว้นไปนู่นยาวเลยแล้วก็จะไปมี เนี่ยแถบเนี้ยแถบโค
เนี่ยมันจะไม่มีบ้านเลย แล้วมืด โอ้เยอะเนี่ยฮะเนี่ยสภาพผักหนาตึบเลยเนี่ย หนามาก เหตุการณ์ลักษณะแบบมีฆ่ากันตายตรงนี้ โอ้ไม่เคยมีเลย ไม่เคยเลยผมมาอยู่ อยู่นี่ก็หลายปีแล้วเนี่ยไม่เคยไม่เคยมีเลย
คนที่พบศพคนแรกและแจ้งเจ้าหน้าที่สพโพท.
คือนายประดิษฐ์ผลดีอายุหกสิบปีนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับนายประดิษฐ์คนนี้เลย
เขาเป็นคนขับรถแบ็คโฮลของกรมชลประธาน
เขาเล่าให้ฟังว่าขุดลอกคลองอยู่อะค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่ขุดลอกวัชพืชในคลองชลประธาน
เจอศพลอยอยู่ในคลอง

นึกว่าเป็นขยะลอยอยู่ก็ไม่ได้สนใจไม่ได้เอกใจอะไร
ไปเรื่อยเก็บไปเรื่อย
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ขยะไม่ใช่วัชพืช
ไปดูใกล้เป็นศพผู้หญิงนอนคว่ำหน้าสภาพคือขึ้นอืดแล้วนะคะ
ตัวเนี่ยเหลืองไปทั้งตัวที่ศีรษะเนี่ยก็เหมือนกับผมหลุดไปเยอะเลย
เพราะว่าหลายวันน่าจะหลายวันเริ่มมีกลิ่นแล้วอะค่ะ
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ผมเห็นเห็นลักษณะนี้มามาตั้งแต่ร้อยเมตรย้อนไปร้อยผมเห็น
ผมเห็นสิ่งนี้มาย้อนไปร้อยเมตรแล้วจำได้
จำได้ว่ามันเป็นถุงขยะเพราะมีถุงเดียว
คิดว่าเป็นถุงขยะเริ่มมีถุงเดียวม้วนอยู่มากับวัชพืชที่มันแตกกระเด็นเส้นลอยวนอยู่กลางคลองเวลาเราลอกมาเนี่ย
น้ำมันจะไหลเร็วขึ้นมันก็จะตามมาเรื่อย
เพราะเวลามีที่เหมาะที่กว้างหน่อยอะไรเนี่ย
อย่างมีที่กว้างซ้ายขวาเยอะเนี่ยก็จะจับ
ตักขึ้นมาให้คลองสะอาด
นอนคว่ำหน้ามันอืดหมดแล้วอะ

แล้วเหลืองเหมือนหุ่นอะพูดง่าย
ใครเห็นก็ยังว่ามันหุ่นหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ลุงเขาว่าเคยเห็นมันไม่แน่ใจ
นี่แหละค่ะพอคุณประดิษฐ์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่สพโพทอง
เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วก็เอารถแบ็คโฮลค่ะ
นำร่างของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในคลองเนี่ยนำขึ้นมานะคะ
ศพนี้เป็นผู้หญิงนะคะอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
สูงประมาณ๑หกสิบห้าเซนติเมตร
ใส่ชุดกีฬาสีขาวยี่ห้อหนึ่งนะคะ
ที่นิ้วกลางและนิ้วมือด้านซ้ายสวมแหวนทองนิ้วละหนึ่งวง
ที่นิ้วกลางมือขวาสวมแหวนเงินหนึ่งวงพร้อมอัญมณี
ที่เล็บโรยกากเพชรสีเงิน
ที่ศีรษะมีผมเหลืออยู่เพียงเล็กน้อย
ขมับซ้ายมีร่องรอยเหมือนถูกอาวุธปืนยิงทะลุหลังใบหูขวา
คาดว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า วันแล้วนะคะ
เพราะว่าสภาพศพเน่าเปื่อยขึ้นอืด
ส่งกลิ่นจนจำสภาพไม่ได้
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการยิงเจาะกระโหลก
เพราะว่าตรงกระโหลกเนี่ยมีรอยค่อนข้างจะเยอะเลย

ตำรวจสพโพทองเจ้าของคดีบอกว่า
จากการผ่าพิสูจน์หลักฐานเบื้องต้น

ส่งไปสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ก็พบว่าที่คิ้วของผู้ตายอะค่ะ
มีรอยสักเป็นลักษณะของการสักคิ้วถาวรนะคะ
แล้วก็ผู้ตายเป็นคนผิวพันธุ์ดี
มีรอยการผ่าเหมือนกับการผ่าคลอดบุตรนะคะ

จากการตรวจสอบการแจ้งบุคคลสูญหายในพื้นที่
ไม่มีใครแจ้งคนหายเลยนะคะ
ก็เลยคาดว่าผู้ตายอาจจะเป็นคนต่างชาติ
หรืออาจจะเป็นแรงงานต่างด้าว
ถูกฆ่าแล้วก็เอามาทิ้งตรงนี้เพื่ออำพลางคดี

ชาวบ้านเขาไม่ใช้กันแล้วอะค่ะมันมืดมากมันเปลี่ยวมาก
ล่าสุดตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนสพโพทอง
กำลังเร่งดำเนินการติดตามตัวคนร้ายนะคะ
คาดว่าจะรู้ผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียดประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ
ส่วนใครที่มีคนรู้จักมีญาติลักษณะการแต่งตัวคล้ายแบบนี้เนี่ย
ก็ติดต่อไปที่ตำรวจสพโพทองได้
ถ้าเป็นการฆ่าแล้วเอาศพมาทิ้งอำพลางคดีนะ
แสดงว่าคนร้ายเนี่ยเลือกในจุดที่กะว่าไม่มีใครเห็นเลย

เพราะวัชพืชเต็มคลองไปหมดอยู่แล้วปิดไว้หมดอะ